ชาวบ้านเขาไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยให้มาช่วยจับงู
ตอนแรกเห็นตัวใหญ่คิดว่างูเหลือม
แต่สุดท้ายงูจงอางนะคะ
ถ้าดูจากสภาพตรงนี้เหลือมเหลือมนะใช่ไหม

ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
บ้านเพชรเจริญตำบลปางตาวัยอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร
มาช่วยจับงูหน่อยเลื้อยเข้าไปในบ้านเลขที่

คุณผู้ชมเขาไม่ได้ต้องการ

เจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุป๊าบเป็นเป็นป่ากล้วยข้างทาง
แล้วกลางคืนแบบนี้คุณดูดิไปเจอจงอางตัวเคืองตัวใหญ่เลย

เจ้าหน้าที่มาถึงหยุดเจ้าจงอาง
ตอนนี้เจ้าถูกล้อมไว้หมดแล้ว

แล้วมันได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ไง
มันตกใจมันพยายามหาทางหนี

เจ้าหน้าที่เป็นสิบนายสิบคนเนี่ยค่ะ

คุณดูนะว่าเจ้าหน้าที่กี่คน
ที่ต้องจับแล้วนั่งทับเอาไว้แบบนี้

โอ้เกือบสี่เมตรเกือบสี่เมตร

งูเหลือมเลยนะเนี่ย เออแล้วตัวใหญ่ด้วยนะคะ
งูจงอางนี้น่าจะใหญ่มาก
รอบหลายเดือนที่อ่านข่าวมา
ใช่ค่ะเกือบสี่เมตรดูแล้ว

ต้องบอกสูตร ต้องบอกสูตรด้วยเหรอ มันจะไปเร่งดอกเร่งกิ่งก้านสาขามันเหรอ?
มันอยู่ในถุงนั้นออกมามันจะยาวขึ้น

สอบมันเล็กเกินไปเพราะงูมันเกือบสี่เมตรก็เลยต้องใส่ถังไปแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ไปสอบถามคุณสองปุริพันธ์คนที่เจองู
เขาบอกว่างูมันกำลังจะเลื้อยเข้าบ้านเขา
ตอนแรกเขาคิดว่างูเหลือมเพราะมันตัวใหญ่ไงคุณ
พอส่องดูชัดเนี่ยแหละอย่างที่คุณชนะบอกพอเห็นหัวว้ายนี่มันจงอางนี่นะ
รีบแจ้งกู้ภัยแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยประสานเจ้าหน้าที่มาหน่อยค่ะ
จับได้แล้วสบายใจ
ค่ะโอ้โหน่าตกใจเหมือนกันจงอางขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ